เราต้องตรวจหาเชื้อโควิด
อุปกรณ์ที่มีอยู่ติดบ้านเลยคือชุดตรวจ
ตอนนี้ทุกคนแยงจมูกเป็นแล้วนะ
ใช่ค่ะแล้วอันนี้ที่ขึ้นอยู่หน้าจอคืออะไร

วันนี้ค่ะคุณผู้ชม สิบเจ็ด มกราคม

เริ่มขายผ่านทางเว็บไซต์ตั้งแต่เก้าโมงที่ผ่านมา
คือกล่องนึงมันจะมีทั้งหมดยี่สิบชุดในกล่องนั้น

ตกต่อชุดก็คือชุดละสามสิบห้าบาท
แล้วเขาเปิดขายเมื่อตอนเก้าโมงเช้าที่ผ่านมา
ใครที่เข้าไปดูในเว็บไซต์ขององค์การเพศรัชกรรมนะคะ
คือใครที่อยู่ต่างจังหวัดเขาบอกว่าไม่สะดวกเดินทางมาซื้อ
เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาเริ่มเปิดขาย แปด สาขา

แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดขายออนไลน์

ว่าตัวแทนขององค์การเพศรัชกรรมต่างเนี่ย
ถ้าเกิดเอาไปขายห้ามเด็ดขาดเลยนะ
จะไปบวกราคาเพิ่มเป็นสี่สิบบาทเป็นสี่สิบห้าบาทไม่ได้นะคะ
ทีนี้เราก็ต้องไปตรวจสอบกันหน่อยเมื่อเช้า
พอเปิดขายผ่านทางออนไลน์เป็นยังไงบ้าง
เขาเริ่มขายตอนเก้าโมงใช่ไหมปรากฏว่าเก้าโมงสี่สิบจ้ะ
ระบบขัดข้องเข้าไม่ได้
พอเข้าไปที่หน้าเว็บแล้วระบุเลขบัตรประชาชนแล้ว
ไม่สามารถที่จะกดยืนยันได้
ทีนี้พอเป็นระบบขัดข้องแบบนี้นะคะ
นี่ส่วนหน้าจอขึ้นว่าหมด
คุณผู้ชมด้วยด้วยปริมาณเนี่ยนะคะ
คือเขาก็จะเอาเข้ามาเรื่อยล็อตแรกเนี่ยสามล้าน สามล้านชุด
แล้วก็เอามาเติมอีกสามล้านห้าแสนชุดนะคะ
ตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่
ใครที่ซื้อผ่านทางเว็บไซต์ซื้อผ่านทางออนไลน์
เป็นยังไงกันบ้างส่งข้อความมาบอกกันหน่อย
นี่ดิฉันเข้าไปดูล่าสุดตอนนี้เลยคุณผู้ชม
ก็ขึ้นเป็นเป็นข้อความมาบอกว่านะคะสินค้าหมดสำหรับวันนี้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณผู้ชมเข้าไปดูใหม่นะคะ
จะได้สั่งซื้อกันได้แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ระบุในนี้ได้เลยนะคะ